ต่อที่เชียงบรายกลางวันแสกสองโจรควงปืนไปป้นทองจากร้านทอง
ก่อเหตุเพียง ยี่สิบแปด วินาทีได้ทองไป หนึ่งร้อยสิบสี่ บาททองคำคุณผู้ชม
แต่ฝั่งตรงข้ามร้านทองมีชาวบ้านเขาอยู่เขาเห็น
เขาถ่ายคลิปเหตุการณ์ขณะที่โจรไปปล้นทองเอาไว้ได้ไปดูครับ
เออไปละไปละ

ยงในคลิปในร้านเนี่ยมีผู้หญิงเสียงกรี๊ดออกมา

เป็นระยะระยะนะนี่ฮะออกมาแล้ว
ฝั่งตรงข้ามผู้ชายเขาอยู่สักชั้นสองชั้นสาม

ค่อยค่อยเก็บกระเป๋าขึ้นรถสตาร์ทออกไปอย่างช้าช้าครับนะฮะ
ฝั่งตรงข้ามเขาถ่ายเอาไว้ให้เห็นเหตุการณ์แต่ว่าเห็นเหตุการณ์แค่บริเวณด้านนอกหลังที่เขาปล้นออกมาแล้วนะฮะ
อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมมีชาวบ้านอีกคนนึงเขาถ่ายผ่านช่องประตูบานพับนี่ โอ้
เห็นชั้นอันนี้ชั้นล่างเมื่อกี้ชั้นบนนะคนร้ายก็วิ่งออกมาจากร้านก็เหตุการณ์สอดคล้องกับเมื่อกี้แหละครับนี่นี่
คนหน้าใส่หมวกกันน็อกคนหลังใส่หมวกเฉย โอ้มีกล้องหลายมุมเลยนะ
กล้องหลายมุมชาวบ้านเขาเห็นไงแต่ไม่กล้าเพราะว่าเขามีปืนมาไง
สองคนนี้กลัวจะโดนยิงกันนะฮะก็เห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้นะ
ห้างทองคือเยาวราชสินทวีสาขาย่อยตลาดป่าก่อเงี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกคนร้ายมากันสองคนสวมหมวกกันน็อกมาหนึ่ง
แล้วก็หมวกแบบหมวกปีกปีกอย่างเงี้ยมาหนึ่งนะฮะนะฮะลักษณะเขาบอกว่า
คือคนซ้อนเหมือนจะเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไป ดูจากเรียวขา
คือไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายสองคนหรือเปล่าแต่เหมือนจะมีผู้หญิงมาด้วยคนหนึ่งด้วยซ้ำไปเนี่ย
นะฮะขี่รถกันมาเขาจอดอยู่ห่างจากร้านสักสักสิบเมตรได้

แต่ใส่เกงขาเดฟทั้งคู่นะแต่ผมไม่ไม่มั่นใจเอ่อ

หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เดินทางไปเดินไปที่ร้านทอง
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัดเพื่อเป็นการเปิดทาง ค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับพนักงานอยู่ตกใจ
ดูจากการวิ่งน่าจะเป็นผู้ชายทั้งคู่นะฮะ
จังหวะยิงปืนเมื่อกี้นะคะ
ยิงปืนก่อนหนึ่งนัดแล้วก็เอาแผงกั้นดึงดึงหรือปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปนี่ ค่ะ
สองคนปีนขึ้นไปครับแล้วก็กวาดทองครับ
ในตู้กระจกเนี่ยคุณผู้ชมใส่กระเป๋าที่เขาเตรียมคาดเอวมา
แล้วก็ยิงปืนขู่อีกหนึ่งนัดสกัดไม่ให้พนักงานไล่ตาม
เสียงกรี๊ดที่ได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ยคือเขาโดนยิงปืนใส่
พนักงานก็กรี๊ดกลัวจะโดนยิงตาย
หลังจากนั้นคนร้ายได้ทองเสร็จปั๊บก็อ้อมตรงเคาน์เตอร์แล้วก็ออกไป
แล้วก็ออกไปอย่างใจเย็นทั้งหมดทั้งมวล ยี่สิบแปด วินาที
ทองไปแปดสิบหกเส้นน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่บาททองคำ
เป็นเงินก็ประมาณสักสามล้านกว่าบาท

เนี่ยเขาเลือกไอ้ตรงกลางเห็นไหมมันเป็นถาดเส้นใหญ่สักสองสามบาทขึ้นไปเนี่ยฮะ
ดึงเลย ดึงดึงดึงไปแบบนี้
นะครับหลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองเชียงบรายเข้าไปเก็บหลักฐาน
ไปเจอปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่ในร้านหนึ่งปลอกหน้าร้านอีกหนึ่งปลอก
ส่วนบ่อแสของคนร้ายหลังก่อเหตุพบว่าขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางตำบลเวียงชัย
ตำรวจก็สั่งตั้งด่านสกัดจับพร้อมเก็บหลักฐานในร้านคือ
รอยนิ้วมือต่างเพื่อตามล่าคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ตามให้เจอนะมูลค่าสามล้านนะคะสำหรับทองที่ได้ไปนะคะ